ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไล่ล่าเป็นเอเย่นนะคะ
ค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครนายกคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งมา
บอกว่าในพื้นที่ตำบลพรมนีอำเภอเมืองมีการขายยาเสพติดกันเยอะเลย
ยาบ้ายาไอซ์แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
เจ้าหน้าที่ก็เลยลองแอบดูตั้งจุดแบบเป็นด่านสกัดเลยนะคะ
ช่วงกลางคืนสามทุ่มเมื่อคืนนี้
ปรากฏว่าแล้วมันมีมาจริงคือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งว่าเอเย่น
ที่จะมาส่งยาเสพติดจะใช้รถนิสสันนิสสันมาร์ช
ปรากฏว่าพอไปตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยมันมาจริง
เจอจริงเลย เจอจริงแล้วก็รถเป๊ะเลย
อย่างที่ได้รับแจ้งมาจากสายรายงานเนี่ยนะ
แต่ปรากฏว่าเอเย่นเนี่ยไหวตัวทันขับรถหนี
เจ้าหน้าที่ก็เลยขับรถตามไล่ล่าแล้วเกิดอะไรขึ้น

กันค่ะ

ไป สุดซอย

ทางตันอยู่แล้ว ทางตันทางตัน

เฮ้ย ประตูรถ

อยู่เฉยๆนะ เออ หนูอยู่เฉยๆ ไม่เกี่ยวค่ะ ลงมานี่มาคุมนี่มา

นี่แหละค่ะเป็นคลิปวินาทีการไล่ล่าของชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองอำเภอเมืองนครนายกนะคะ
จะมีเอเย่นค้ายาเสพติดนำยาเสพติดไปส่งตามจุดต่าง
เจ้าหน้าที่เขาก็ตั้งจุดสกัดปรากฏว่ามาจริง
แต่ไหวตัวทันขับหนีเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะ
ขับรถหนีแบบเร็วมากเลยนะเข้าไปในซอยโคกม่วงหมู่ห้า
ตำบลพรมนีอำเภอเมืองนครนายกแต่ท้ายซอยเป็นซอยตัน
น่าจะไม่คุ้นพื้นที่พอเป็นซอยตันเท่านั้นแหละจอดรถค่ะแล้วก็ลงมาจากรถ
วิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางแล้วมืดแล้วอะสามสี่ทุ่มแล้วอะตรงนั้นเป็นป่าด้วย
แล้วก็ฝนตกด้วย ใช่ค่ะแต่ในรถมีผู้หญิงนั่งอยู่คนนึงยังอายุน้อยๆอยู่เลยนะคะ ผู้ชายสองคน
อายุสิบหกปี นั่งอยู่ในรถแต่เมา แล้วให้การไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่สุดท้ายผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ในรถเขาก็ให้การให้รายละเอียดมานะคะ เนี่ย
เดี๋ยวรอดูแป๊บเดียวแต่ว่าคนขับคนที่นั่งมาผู้ชายสองคนที่กระโดดลงจากรถแล้ววิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางเนี่ยนะ
ชื่อก็คือนายวัชระเชียงดาหรือนิกกี้อายุยี่สิบแปดปีกับนายพิทักษ์รงนครหรือโออายุสามสิบปีค่ะ
สองคนนี้จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ก็คือเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดจริงๆ แล้วก็เป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ของพื้นที่จังหวัดนครนายกค่ะ ครับ
ตอนที่วิ่งหนีออกไปเจ้าหน้าที่เขาก็วิ่งตามนะคะไล่ล่าแบบโอ้โหแต่มันยากเจ้าหน้าที่บอกมันยากมากแล้วกลัวว่าเอเย่นสองคนนี้ที่หนีไปกลัวว่าจะมีอาวุธไง
เจ้าหน้าที่ก็ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่นะแต่เขาไม่สนเลยอะสองคนนี้คือหนีแบบสุดชีวิตนะคะ
หนึ่งในเอเย่นที่หนีกระโดดลงบ่อน้ำอะเจ้าหน้าที่ตามไม่ได้เพราะว่าฝนตกมันยากลำบากมาก แล้วก็คาดว่าน่าจะมีปืนด้วยนะคะ ครับ
ก็เลยยุติการตามเพื่อความปลอดภัย ทีเนี้ยค่ะ ไปเจอที่ริมบ่อน้ำมีกระเป๋าสะพายหนึ่งใบของเอเย่นที่กระโดดหนีลงไปในบ่อน้ำอะนะ
ในกระเป๋ามีเงินสดเกือบหมื่นนึงค่ะเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็กลับมาที่รถมาคุยกับผู้หญิงที่อยู่ในรถนะคะ
ตามภาพเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกว่ายังอายุน้อยอายุสิบหกเองนางสาวน้ำนามสมมุตินะคะแล้วก็ลักษณะที่นั่งอยู่ในรถน่ะกลัวมากแต่เมานะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนเจอคือเมาด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบปากคำ
ต้องการให้มันส่งมอบยาเสพติดให้เสร็จ แต่ว่ามันเกิดการระแวงไหวตัวทัน พยายามที่จะขับรถหนี คือรู้ว่ามันคงคิดว่าวันนี้มันน่าจะโดน มันก็ขับรถหนีไปเราก็ไล่กวดติดตาม เมื่อกี้เห็นภาพอยู่ใช่ไหมครับ
ติดตามแล้วก็ มันไปเส้นทางที่เราคาดว่ามันจะไปคือซอยตันอะ ก็คิดว่าเรา ผมไป survey แล้วซอยนั้นถ้าไปหยุดรถก็จบตรงนั้นแหละ แต่ว่าปัญหาคือเมื่อคืนเนี่ยมันเกิดฝนตกด้วยแล้วมืดด้วยเพราะเราเราไม่ได้เอากำลังส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ท้ายซอยเรากะว่าที่บ้านหลังแรกที่ไปเนี่ยเราจะมาปิดหัวท้ายแต่ว่ารถมันมีระยะทาง

อยู่กับลุงอยู่กับป้าพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่ยังเล็กแล้วก็บอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนนะคะถูกลุงด่าถูกลุงต่อว่าบ่อยน้อยใจเลยหนีออกจากบ้านมาอยู่กับเพื่อนมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกเพื่อนก็เลยแนะนำให้รู้จักกับไนกี้และในโอเอเย่นค้ายาบ้าทั้งสองคนนี้เธอก็เลยถูกชวนให้มาทำงานค่ะเธอเนี่ยทำหน้าที่เป็นนก
ต่อ ติดต่อรับส่งยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครนายกเพื่อแลกกับเงินเพื่อแลกกับยาไอซ์เอามาเสพแล้วก็เพื่อแลกกับที่อยู่อาศัยด้วยเธอบอกว่าเธอกลัวมากเธอไม่รู้จะทำยังไงเพื่อนที่แนะนำให้รู้จักกับไนกี้ไนโอก็ทิ้งเธอไปเลยปล่อยให้อยู่กับสองคนนี้เป็นเอเย่นค้ายาเสพติดนะคะเธอบอกว่าจริงๆแล้วอยากกลับไปหาครอบ
นะคะเธอต้องทนทำในสิ่งที่เธอไม่อยากทำและไม่เต็มใจก็คือเนี่ยต้องมาเป็นนกต่อในเรื่องของการค้ายาเสพติดนะคะ
อยู่ตรงนี้ได้เพราะว่า มากับเพื่อนค่ะ อืมเพื่อนเป็นคนพาเราแนะนำให้รู้จักใช่ไหมครับ เอ่อเพื่อนคือคือเขากลับไปก่อนนะคะ อืมแล้วเรากลับไม่ได้ เราก็เลยอยู่เขา เราก็เลยอยู่เขาต่อ ไม่ใช่กลับไม่ได้ค่ะแล้วหนู ค่ะหนูก็เลยอยู่กับเขาต่อ อืมก็ตอนแรกที่เจอในรถก็ลักษณะเหมือนกับเมายาเสพติดด้วยนะฮะ

ต้องรอจนอาการดีขึ้นถึงจะพอสอบถามได้

สอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ
กับเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครนายกนะครับ
ให้มารับทราบพฤติกรรมของลูกหลานแล้ว
เดี๋ยวจะต้องส่งเข้ากระบวนการบำบัดยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของเยียวยาจิตใจด้วยนะครับ
จะส่งไปที่คลินิกจิตเวชโรงพยาบาลเจ้าพระยาภัยภูเบศปราจีนบุรี
แต่คดีเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีอยู่แล้ว
ข้อหาเรื่องของยาเสพติดต่างก็ต้องขยายผลแล้วก็ดูข้อหากันต่อไป
ส่วนในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ไปติดตามจับกลุ่มเอเย่นค้ายาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายประเสริฐเสือสวนกำนัน ของพื้นที่บ้านหมู่สิบห้าในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
ยอมรับว่าพื้นที่ตำบลพรมมณี ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอบ้านนา
เป็นพื้นที่ระบาดของยาเสพติดนะครับ
โดยส่วนใหญ่จะมีทั้งนักค้ายามีนักเสพด้วย
ที่สำคัญจังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดท่องเที่ยวทำให้มีผู้คนพลุกพลาด
พื้นที่แห่งนี้จึงกลายเป็นจุดพักยาเสพติด
เพราะบางทีมันก็หลงหูหลงตาเจ้าหน้าที่คนมันเยอะ
ส่วนเหตุการณ์บุกจับตามที่เกิดขึ้นในคลิปนั้น
ทาง นายประเสริฐเสือสวนนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าตำบลพรหมณีนะครับ
บอกว่าได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านที่ทนเห็นยาเสพติดแพร่กระจายระบาดในพื้นที่ไม่ไหว
หลังจากนั้นก็นำข้อมูลไปแจ้งฝ่ายปกครองแล้วก็ลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มกัน
ถ้าถามผมตอนนี้ผมพูดชัดเลยทุกหย่อมย่า
ก็จะไปติดบ้านนาบ้างปากพีบ้างอย่างนี้ครับ ทีเนี้ยค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่ชุดปกครองพยายามจะเข้าจับกลุ่มเอเย่นค้ายาเสพติดทั้งสองคนเมื่อคืน

สายของชุดฝ่ายปกครองก็เลยบอกว่าเนี่ยจะมีการนัดส่งยาเสพติดในพื้นที่
ก็เลยบุกเข้าไปอีกรอบหนึ่งตามเป้าหมายที่สายข่าวยืนยันนะคะ
ก็เลยบุกเข้าไปแล้วก็เจอกลุ่มผู้เสพ
คือกลุ่มผู้ค้าเนี่ยมันหนีไปตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
แล้วก็มาตามที่สายรายงานมาอีกจุดหนึ่งตรงนี้
ผู้เสพนั่งกันใหญ่เลยล้อมวงกันอยู่เนี่ย
แสดงว่ามันระบาดแบบที่ชาวบ้านบอก จริง ใช่ไงใช่ไง
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยค่ะ มียาอีกไหม มานั่งที่นี่นั่งขายใช่ไหม เสพซื้อมาเม็ดเท่าไหร่ ห้าสิบบาทแต่มีข้อมูลว่าคุณขายเนี่ยนั่ง ไม่มีละ ไม่ได้ขายครับผมเสพครับ เม็ดละห้าสิบบาทครับ

ทั้งสองคนที่หลบหนีไปตามคลิปภาพที่ให้ดูนะคะ

มีรายงานข่าวเข้ามาว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
ในสองเอเย่นค้ายาเสพติดที่วิ่งหนีเจ้าหน้าที่
ค่ะ เข้ามอบตัวกับประหลัดอำเภอเมืองนครนายกนะคะในโอค่ะ ครับ
หรือนายพิทักษ์รงนครค่ะ
เข้ามอบตัวเรียบร้อยหนึ่งคน
นายโอบอกว่าพอวิ่งลงจากรถไปแล้วเนี่ย
ไปเจอคนขี่รถจักรยานยนต์แถวนั้น
ขออาศัยออกจากจุดเกิดเหตุ
โกหกเขาว่ามีเรื่องถูกไล่ตีมาช่วยไปส่งบ้านหน่อย
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเขาก็ไม่รู้เรื่องไง

แล้วเช้าวันนี้ไปกินข้าวที่บ้านก่อนด้วยนะ

ใช่แล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น
ก่อนเกิดเหตุไปเก็บเงินค่ายาเสพติดมาค่ะ

ส่วนไนกี้อีกคนนึงเนี่ยทำหน้าที่ส่งยาเสพติด
ส่วนเด็กหญิงวัยสิบหกปีที่เจอในรถ

เป็นคนดูเรื่องบัญชีการรับโอนเงินของผู้ซื้อ

งั้นก็ไม่ใช่แค่ถูกหลอกมาเป็นนางนกต่อแล้ว ใช่ไงเพราะเขาก็บอกว่าคือเด็กผู้หญิงอายุ
นะว่า เงินเนี่ยผ่านบัญชีหนูทั้งหมดแต่เขาให้หนู
บัญชีแทนแล้วก็รับเงินแทนหนูไม่ได้อยากทำอ้างแบบนี้นะคะ
แต่ก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
เบื้องต้นก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
และข้อหาค้ามนุษย์ด้วยตอนนี้ก็เหลือไนกี้อีกคน
ที่ยังหนีอยู่นะคะในโอมอบตัวเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนเอาไปหมดแล้ว เพื่อนก็ซัดทอดหน้าที่หนักให้กี้เลยทีเนี้ย เพื่อนบอกผมเป็นคนอะไรนะคนคนรับเงินอะไรอย่างเงี้ย
กี้เป็นคนเอายาไปส่งตามที่ต่าง